ว่าด้วยเรื่องของธุรกิจสตาร์ทอัพกำลังฮิตในยุคนี้เลยนะ

ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะดิฉันเนี่ย
ไปพูดคุยกับนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับมาแล้วนะคะ

ไปชมนะคะไปชมเชิญชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ขวัญอยู่กับทีมนักแสดงและผู้กำกับจากเรื่องแอปวอร์นะคะ
ขอเสียงตบมือต้อนรับหน่อยค่ะ

มากองนี้เนี่ยวัยรุ่นกันจริงเลยนะคะ
แต่ละคนนักแสดงเขาเรียกว่าเลือดใหม่ทั้งนั้นเลย
แต่ว่าผู้กำกับคนนี้เนี่ยไม่ได้เลือดใหม่นะ
มีผลงานมาแล้วนะคะมีอะไรยังไงบ้างคะ
ช่วยแนะนำตัวเองให้กับบันเทิงไทยรัฐหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมเสือยันยงครุงกูลครับ

จากเรื่องนั้นมาจนถึงเรื่องนี้
มีความทำงานที่มันแตกต่างอะไรกันบ้างไหมคะพี่?

แอปวอลเนี่ยเป็นหนังวัยรุ่นยุคนี้เลย
ก็มันเป็นมันเป็นเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนะครับ
ที่ตัดสินใจแล้วว่าจะขึ้นมาสตาร์ทอัพ
ก็คือเป็นนายตัวเองการแบบว่าพัฒนาแอปพลิเคชันอะไรเงี้ยนะครับ
ขึ้นมาบังเอิญว่ามีสองคน
สองคนที่เขาแบบว่าไปคุยกัน
ก็คือว่าหัวหน้าทีมสองคนบอมกับจูนเนี่ย
พอได้ไปคุยกันแล้วเหมือนคลิกไอเดียอะไรกันบางอย่าง

ฮะ พอ ค่ะ ค่ะ
เขาได้ไปพูดคุยกันแล้วเขามีแนวคิดคล้ายกัน

แม้แต่กระทั่งการคิดแอปพลิเคชันเนี่ย
เขาก็ยังคิดในรูปแบบคล้ายๆกัน
แต่สุดท้ายมันก็มีเงินทุนแค่ก้อนเดียว

หนังประเภทนี้ต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะใหม่
แล้วก็เปิดโลกเหมือนกันกดดันมากไหมคะ?
เพราะว่าถูกใจไม่ถูกใจเนี่ย
แค่คลิกนิดเดียวเองนะสำหรับคนเสพหนัง
ก็ไม่ไม่กดดันอะไรเท่าไหร่นะครับ

แล้วเราต้องแบบว่าอธิบายบทหนาๆเนี่ยให้มันย่อยง่ายที่สุด

แล้วย่อยออกมาเป็นอะไรบ้างสื่ออะไรถึงคนดู
ก็เราเรามองว่าสตาร์ทอัพมันเป็นเสื้อผ้านะ
เป็น set up อย่างหนึ่งในหนังเรื่องนี้
แต่เราไม่ได้เพ่งประเด็นว่าเฮ้ยเราต้องเอาสตาร์ทอัพเข้ามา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
มองว่ามันเป็นหนังที่พูดถึงกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่แบบว่า

แล้วก็มีความรักกันมีความแข่งขันกันมีมิตรภาพอะไรอย่างนี้
หนูคิดว่าการที่ได้มาฝึกงานในบริษัทสตาร์ทอัพเป็นเรื่องที่ดี

แล้วช่วงก่อนที่ออกจากบริษัทเก่าอะช่วงนั้นทำอะไรอะ ธุรกิจอะไรธุรกิจส่วนตัวครับ
ส่วนตัวครับ ดีครับรายได้ดีปะ แล้วออกทำไม
คือก็ฝากภาพยนตร์เรื่องแอปบอยแอปชนแอปด้วยนะครับ
คืออย่างที่พี่เสือบอกจริงๆ ต่อให้มันถูกเล่าผ่านเรื่องของแอปพลิเคชันสตาร์ทอัพโน่นนี่นั่น
ซึ่งมันอาจจะฟังดูในครั้งแรกว่ามันอาจจะเข้าใจยาก
แต่ว่าสุดท้ายมันคือความสัมพันธ์เบสิกของไม่ว่าจะเป็นแบบเพื่อน
ไม่ว่าจะเป็นต่อสิ่งที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นต่อคนที่เรารักหรือต่อพี่น้องต่อ
มันเป็นความสัมพันธ์พื้นฐานของมนุษย์ทั้งนั้นที่เราเล่าไปมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยาก อยากให้มาดูกันนะคะเพราะ
แต่เราจะเห็นได้ว่าตัวตัวละครเอกของพวกเราเขามุ่งหาความฝันของตัวเองทั้งนั้น
ก็ติดตามได้แล้วนะคะในทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ
ก็เป็นอีกนะอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับอาชีพของวัยรุ่นเหมือนกันนะคะ
ยุคนี้เนาะยุคดิจิทัลนะคะอาชีพที่วัยรุ่นเลือกทำเนี่ยมันหลากหลายเหลือเกินนะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่ตอนนี้กำลังมีความฝันนะคะ
และเป็นหนังที่เข้ากับยุคปัจจุบันนี้เพราะว่ายุคนี้ต้องยอมรับว่าโซเชียลเข้ามามีบทบาทเยอะมากแม้
แต่ธุรกิจสตาร์ทอัพเองนะคะก็ใช้โซเชียลเป็นเครื่องมือด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรนะคะ